เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับสำคัญมากมากที่ครอบครัวของน้องข้าวฟ่างนะครับจากจังหวัดปฐุมธานีจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจทย์พิชิตเงินหนึ่งล้านบาทว่าจะสามารถกู้วิกฤตของเขาได้สำเร็จหรือไม่
ในครั้งนี้นะครับเป็นกำลังใจกันนะครับเตรียมตัวมาดีมากน้อยแค่ไหนครับ ตั้งใจนะช่วยกันใช้โอกาสตรงนี้ให้เต็มที่นะครับพร้อมไหมข้าวฟ่าง ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญข้าวฟ่างมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ ก็เต็มที่ครับ พร้อมครับ
ฟ่าง เดี๋ยวคำถามเนี่ยมีด้วยกันห้าเรื่อง ฟ่างจะต้องเลือกก่อนเรื่องแรก ว่าจะตอบเรื่องไหน เอาที่ฟ่างมั่นใจนะ อย่าตอบคนเดียวนะครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ ครับผม
พร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องมีดังนี้เรื่องที่หนึ่งแพ็คผงปรุงรสเรื่องที่สองจังหวัดประทุมธานีเรื่องที่สามโรงเรียนเจริญดีวิทยาเรื่องที่สี่บ้านของเราเรื่องที่ห้าวงดนตรีร็อก
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วข้าวฟ่างเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ วงดนตรีล็อกครับ พร้อมครับ วงดนตรีล็อกครับ

ชอบมากที่สุดคือวงอะไรบอดี้แลมครับหนูชอบมาตั้งแต่กี่ขวบสิบแปดครับจากข้อมูลเนี่ยบอกว่าฟ่างเนี่ยชอบจริงจริงก็คือวงบอดี้แลมครับผมลาบานูนครับผมกะลานี่ครับผมชอบมากเลยครับในสามวงเนี้ยอันดับหนึ่งเลยที่ชอบเลยคือวงไหนบอดี้แลมครับแล้วชอบเพลงอะไรมากที่สุดงมงายว่าพี่เหรอ

ชอบเพลงอะไรของบอดี้แลม

เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเราก็วงดนตรีล็อกที่ฟ่างชอบนี่แหละครับ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นักร้องคนใดต่อไปนี้อายุมากที่สุดไม่นับพี่นะ

ตัวเลือกที่หนึ่งเมธีวงลาบานูล

ตัวเลือกที่สามหนุ่มวงกลา
ตัวเลือกที่สี่แบงค์วงแคลส
ขอตอบตัวเลือกที่สี่ครับแบงค์วงแคสครับ
ตัวเลือกที่สี่แบงค์วงแคลสครับ
เพราะผมชอบฟังเพลงล็อกมาตั้งแต่
แต่ผมก็ลองเดาตอบดูครับ
ฟ่างจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้มะขึ้นมาตอบครับ
เรื่องที่หนึ่งแพ็คผงปรุงรส
เรื่องที่สองจังหวัดประทุมธานี
เรื่องที่สามโรงเรียนเจริญดีวิทยา
เรื่องที่สี่บ้านของเรา

ทำไมไม่เลือกโรงเรียนเจริญดีวิทยาให้มะ

ขอเชิญม้ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ที่บ้านนี้เห็นบอกว่ามีมอเตอร์ไซคันหนึ่งด้วยเหรอครับมะ

จำได้บ้างไหมมะว่ามีคำว่าอะไรมั่ง
ส่วนมากก็ไม่ได้สังเกตเท่าไหร่นะคะ
แต่ละคำนี่เด็ดทั้งนั้น

ใครเป็นคนเอามาติดครับมะยืนยันหน่อยสิ

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่บนมอเตอร์ไซค์ตำแหน่งนี้มีข้อความว่าอะไร
มีภาพขึ้นให้หน้าจอนะครับแต่เราจะเบอร์เอาไว้นะฮะ
ตัวเลือกที่หนึ่งผู้แพ้ไม่มีสิทธิ์พูด
ตัวเลือกที่สองหงุดหงิดสะกิดได้

ตัวเลือกที่สามเศษตังค์พี่
ตัวเลือกที่สี่สู้ชีวิตไม่คิดสู้เมีย
ตอบข้อสี่ค่ะสู้ชีวิตไม่คิดสู้เมียค่ะ
ตัวเลือกที่สี่สู้ชีวิตไม่คิดสู้เมียครับ
ก็สติ๊กเกอร์ที่เอามาติดน่ะส่วนมากจะเป็นพ่อลูกก็ติดกัน
แต่เราก็ไม่แน่ใจนะว่าที่เราตอบมันจะถูกต้องหรือเปล่า
มะยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เรื่องที่หนึ่งแพ็คผงปรุงรส
เรื่องที่สองจังหวัดประทุมธานี
เรื่องที่สามโรงเรียนเจริญดีวิทยา

ขอเชิญน้องมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อย่างแรกก็เอาผงขึ้นมาตั้งบนโต๊ะก่อน
แล้วก็เอาตักใส่ถุง

ช่างแล้วก็มาใส่ฟอยใส่ฟอยแล้วก็มานั่งซีน

ก็เท่ากับว่าก็ยังเป็นรายได้ที่เลี้ยงจุนเจือครอบครัวอยู่ในตอนนี้

เอาละครับเกี่ยวกับคำถามเรื่อง

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
โอ้โห

ก็คือต้องตักผงปรุงรสเนี่ยใส่ซอง

แล้วก็บรรจุลงในกล่องกล่องหนึ่งนะครับ
แต่เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะต้องการผู้ช่วยไหม

ขอเชิญม้ามาเป็นผู้ช่วยหน่อยครับ
คุณแบ่งกันสองคนช่วยกันสองแรงแข็งขันที่จริงมะเคยทำไหมครับ

แต่เมื่อกี้ได้ซ้อมแล้วนะก็เพียงหนึ่งช้อนเท่านั้น

มาใส่ซองที่นี่นะครับ
ซองนี้ใส่เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
ก็เอาบรรจุที่กล่องกระดาษใบนี้

ค่ะ เหมือนพร้อมที่จะส่งขายได้นะครับ
อันนี้ก็คือตัวอย่างครับคุณผู้ชมเป็นแบบนี้

เพราะฉะนั้นคนละสิบซองต่อหนึ่งกล่อง
เมื่อใส่ลงไปในกล่องเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ

แล้วก็ติดเทปใสนะฮะ
ให้เรียบร้อยพร้อมที่จะส่งให้ลูกค้าและให้ลูกค้าได้เลย

ใครที่เสร็จก่อนนะครับไปยืนรอที่ละครั้งเลย
พออีกคนปิดเทปใสเรียบร้อยตีละครั้งงั่ง

โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ

กล่องละสิบซองสองกล่อง
ภายในเวลาสามนาทีครับ

นี่ตอนที่เจ็ดแล้วครับ
เหลืออีกสามซอง
อีกสองฟองครับ
เก้า
ไม้เติมเดียว
ผมขอให้โชคดีนะ

ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับขอบคุณผู้ช่วยด้วยนะครับขอบคุณครับ
ทำงานที่บริษัทมาเจ็ดปีแล้วค่ะแพ็คผงประมาณ สองพัน กว่าซอง
พอได้ยินโจทย์ข้อนี้แล้วรู้สึกมั่นใจมากเลยค่ะว่าหนูต้องทำได้ค่ะ
เอาละครับสามข้อผ่านไปถ้าภารกิจนี้สำเร็จนั่นหมายความว่าสามข้อยังไม่พลาดเลยหนึ่งแสนบาทแล้วนะ
เหลือเพียงอีกข้อเดียวฝากชีวิตไว้กับน้องลี่แล้วล่ะ ค่ะ จะได้ล้านหรือไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนาะจะเลือกเรื่องไหนให้ลูกขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องครับนั่นก็คือเรื่องจังหวัดปฐุมธานีเรื่องโรงเรียนเจริญดีวิทยา

เชิญน้องลี่ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องลี่เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ

ทานข้าวกันอย่างนี้ลูกหนูไปกินข้าวกันในโรงอาหารหรือว่าที่ไหนหรือมีมุมโปรดไหม

แล้วลี่มีมุมโปรดไหมลูกที่โรงเรียน

โปรดนี่รีบไปทำอะไรลูกไปนั่งจีบสาวหรือว่าไปทำอะไร
ก็นั่งทานขนมครับ
ใช่มุมนี้ไหมมุมที่ขึ้นในภาพนี้ลูก

ที่โต๊ะรูปวัวตัวนี้ไหม แล้วหนูไปนั่งกลุ่มไหนหนูไปนั่งกลุ่มไหนส่วนใหญ่

สีฟ้าส่วนใหญ่เหรอลูกเหรอแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้นั่งนะแสดงว่าแต่ลี่ก็ต้องผ่านแล้วก็ต้องเห็นใช่ไหมลูกเคยเห็นไหม

สังเกตโต๊ะตัวนี้นะสมาธิดีดีนะไม่ต้องดูที่กลุ่มอื่นเลยนะลูกดูที่กลุ่มรูปวัวนั่นแหละลูก เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ลายบนโต๊ะนี้มีจุดสีดำกี่จุดตรงที่เบลอไว้เห็นไหมลูกดูความน่าจะเป็นนะลูกว่าจะมีจุดสีดำทั้งหมดกี่จุดนะลูก

ตัวเลือกที่สี่หกจุดครับ
บางทีลี่ก็เดินผ่านโต๊ะรูปวัวครับได้ยินโจทย์แล้วรู้สึกว่างานนี้ต้องเดา
ข้อผ่านไปแล้วนะครับข้อที่สี่นี้ถ้ายังไม่พลาดเลยแม้แต่ข้อเดียวนั่นหมายความว่าเราได้รับเงินหนึ่งล้านบาทกลับบ้านในวันนี้ไปต่อชีวิตต่อลมหายใจกันนะครับขอให้โชคดีนะลูกลี่

คุณผู้ชมครับเรามาเอาใจช่วยและลุ้นไปพร้อมกันนะครับในช่วงหน้าห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับกับเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
นอกจากจะได้ทุนไปต่อชีวิตที่ทางรายการได้มอบให้แล้วเนี่ยนะครับเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราในช่วงกุญแจต่อชีวิต
ในตู้แรกจะเป็นอะไรตู้ที่สองจะเป็นอะไรอยากดูตู้ไหนก่อนครับ

เดาก่อนว่าในตู้แรกนี้คุณจะได้อะไร

ถ้าอย่างนั้นแล้วก็